ยืนยันความสุดก็คือใช่ครับเราไม่ได้ทำเราจะปฏิเสธทุกข้อเก่าหาว่าเราไม่ได้ทำทั้งหมด
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำไมต้องมาทำอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาทำงานเป็นสายล่อซื้อไว้เยอะ
เขาไม่กล้าขึ้นไปนอนกับพวกนี้
เขาบอกว่าเขากลัวจะโดนทำร้าย
ไม่ได้มีการควบคุมตัวปล่อยอิสระอยู่ข้างบน

ไม่มีครับสาเหตุที่ว่า
ที่เขาบอกว่าเขาโดนทำร้ายไม่ใช่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวใหญ่มาอยู่ สองสาม วันนะคะ
เรื่องนี้แล้วก็ด้วยเรื่องของข่าวเอง
เป็นเรื่องที่มันมีความซ้ำซ้อนความรุนแรงอยู่ในตัวข่าวเองนะคะ
ทำให้หลายคนสนใจว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปเกิดกับค่ายบำบัดยาเสพติด

คือไปเกิดกับค่ายบำบัดยาเสพติด
ซึ่งหมายความว่าคนที่เข้าไปเนี่ยต้องได้รับการบำบัด
ต้องได้รับโอกาสใหม่ในชีวิตใช่ไหมคะ
แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างที่เป็นข่าวจริง
เท่ากับเป็นการถูกกระทำซ้ำ
แล้วก็ยิ่งทำให้ชีวิตเขายิ่งหาทางสว่างลำบาก

มันเลยทำให้คนสนใจว่าตกลงแล้วเหตุการณ์เป็นแบบไหนกันแน่

คือเท่ากับว่าถูกกระทำทั้งคู่นะคะ
คือภรรยาเนี่ยก็อ้างว่าถูกข่มขืน
ในขณะที่สามีเองถึงกับต้องปิดชีวิตตัวเอง
เพราะว่าทนสภาพต่างที่เกิดขึ้น
เรื่องราวที่เกิดขึ้นความบีบคันที่เกิดขึ้นไม่ได้
แล้วก็ยังโดนทำร้ายซะด้วยซ้ำไป
คือพอเรื่องมาแบบนี้ก็ไม่ได้จบแค่นี้แหละค่ะ
เพราะว่าทางส่วนของกลุ่มคน
ที่เป็นอาสาในค่ายที่ว่านี้เอง
ก็ออกมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดนะคะ
แต่ถ้าถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไหม

ก็คือเข้าสู่การแจ้งความไปแล้วเรียบร้อย
ก็มีการชี้ตัวกันรับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วตามข่าว
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันค่ะคุณผู้ชม
ว่าตกลงแล้วที่มาที่ไปของค่ายนี้คืออะไร
คือค่ายที่ว่านี้คือค่ายอยู่ในวัดนะคะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือถ้าเป็นไปตามข่าว
ก็คือจุดที่มีผู้หญิงถูกข่มขืน
คือใต้ถุนสาราวัดนะคะ
แล้วก็ผูกคอตายในนั้นด้วย
สำหรับตัวสามีที่มีความเคร่งเครียดในชีวิต
วันนี้เราจะคุยกับสองในสี่ที่เราเห็นตัวเลขในข่าวว่า
ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ว่านี้นะคะ
สองท่านโดยตำแหน่งเหมือนกันก็คือ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลบบุรีนะคะ
คุณจีราวัตรรุณรสและคุณวิชิตคุ้มวง

เป็นข่าวใหญ่มากที่ลบบุรีทราบใช่ไหมคะ

ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาและแน่นอนลบบุรีคงจะแบบพอสมควรเหมือนกัน

ถ้าดิฉันพูดข้อมูลต่างอะไร
ในส่วนของงานจังหวัดผิดแย้งนะคะ
คือค่ายที่ว่านี้เนี่ยเป็นค่ายบำบัดยาเสพติด
ใช่ไหมคะคือคนที่มีประวัติในการเป็นผู้เสพ

เพื่อบำบัดให้เลิกยาเสพติดซะ
แล้วที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ในวัด
ตามข่าวก็คือวัดดงน้อย
อยู่ในตำบลกกโกอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
แล้วก็คนที่
เขาเขาเรียกอะไรเขาเรียกครูครูพี่เลี้ยงเหรอ ครูพี่เลี้ยงครับ

คือศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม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
สังกัดของครูพี่เลี้ยงที่ว่านี้เนี่ยคือสังกัดของจังหวัด ของจังหวัดครับแต่เราอยู่อำเภอครับผม
แต่เราได้รับคำสั่งจากจังหวัดเราก็เลยต้องมาเท่ากับคุณทำงานเท่ากับคุณคือบุคลากรของมหาดไทยเหรอคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ อ๋อเหรอคะโทษนะคะคือมีลักษณะเป็นอะไรคะ
ข้าราชการด้วยไหมหรือเป็น อ่า อ๋อกึ่งข้าราชการครับผม
ทีนี้ขอโทษนะคืออาจจะพี่หน้าแก่ก็ได้นะคะแต่เห็นแต่เห็นสองท่านดูเด็กอะ
คือดูเด็กแล้วมาเป็นพี่เลี้ยงแล้วต้องมาเป็นพี่เลี้ยง
มันเฉพาะทางมากเลยนะกับการบำบัดยาเสพติดนะที่ฉันคิดเอานะคะ
คือคุณได้รับการฝึกอะไรมาคุณถึงมาเป็นพี่เลี้ยงได้อะ
ก็ก่อนมาเป็นนี่ก็เคยเป็นทหารเกณฑ์มาอะไร แล้วพอ พอพอสอบ อ่าเป็น ทหารเกณฑ์
สอบอสได้ก็ได้รับการฝึกก่อน ถึงถึงจะมาทำงานได้ อ่า
ที่ที่ได้รับการฝึกคุณไปฝึกอะไรคะ ก็ฝึกระเบียบแถวฝึกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วลักษณะของการมาเป็นพี่เลี้ยงก็คือมาฝึกระเบียบวินัยต่ออีก
ให้กับผู้ที่เข้าบำบัดเหรอ อ๋ออ๋อแต่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่มาแนะนำว่าถ้าจะ ใช่ครับผม
เลิกต้องทำอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างนี้ไหม ครับผมไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ค่ายนี้เนี่ยคนที่เข้ามาในค่ายเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ครับ
เขาทำอะไรกันคะเขาเขาไปทำอะไรออกกำลังกาย ฝึก ออกกำลังกาย
มีฝึกอาชีพ พวกช่างยนต์พวกการอาชีพพวกไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ครับผมฝึกอาชีพ
มีครูมาสอนครับผมเป็นครูที่โรงเรียนแถวพวกเทคนิคพวกอะไรพวก
จะมาสอนข้างในครับผม พวกช่างใช่ครับผม วิชาชีพคือคนที่ เชี่ยวชาญวิชาชีพจะมา
ใช่ครับ ก็จะมีผู้ที่มาร่วมในโครงการนี้อีก ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม
ไม่ใช่แค่มีพวกเรา ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นี้อ่า ใช่ครับ
แต่ของพวกเราเนี่ยมาแนวฝึกระเบียบวินัยฝึกแถวใช่ไหมคะ
ตื่นนอนตั้งแถวกินข้าวฝึกอาจจะเรื่องของร่างกายเป็นหลักร่างกายครับผม
อ่าทีนี้ซึ่งได้รับการฝึกมาก่อนอย่างอย่างของคุณวิชิตเนี่ยบอกว่า
เป็นทหารเกณฑ์มาก่อนทีนี้ก็มาสมัครพอสมัครก็ผ่านการอบรมเพื่อจะมาเป็นครูพี่เลี้ยง
ของคุณจิรวัตรเส้นทางเดียวกัน เช่นเดียวกันครับผมเป็นทหารมาก่อนเหมือนกันครับ
เวลาเขาคัดกรองเขาต้องคัดคนที่ผ่านการเกณฑ์ทหารมาเหรอ ใช่ครับผมผ่านการเกณฑ์ทหาร
เอ่อ ดูจากขออนุญาตดูหนังสือของทางการนะคะ หัวครุฑนะนะอันนี้อันนี้อันนี้
อ่าใช่ผมอันนี้เป็นหนังสือ คือ เวลาที่เราพูดว่าเป็นค่ายบำบัดยาเสพติดคนที่เข้ามาเนี่ย
มีทั้งหมดกี่คนคะ อ่าสองร้อยสามสิบสองคนครับ อ่า หนึ่งรุ่นครับผม ต่อ หนึ่ง รุ่น
แต่เรารวมกันทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งกับสองรวมเป็นหนึ่งรุ่นครับผมทั้งหมดมีทั้งหมดแปดรุ่นครับ
มีทั้งหมดแปดรุ่น รุ่นละ ประมาณร้อยคนได้ไหม แปดรุ่นครับ อ่าได้ครับผมได้ครับ
รุ่นละประมาณร้อยคนแต่เวลาเวลามีค่ายเนี่ยคือ เรารวมหนึ่งกับสองมารวมกันเป็นหนึ่งรุ่นครับ
คือค่ายรอบนึงเนี่ยมาสองรุ่นเพราะฉะนั้นรอบหนึ่งก็จะสองร้อยกว่าคน อ่า ใช่ครับ
รุ่นหนึ่งก็จะเรียนข้างบนรุ่นสองก็จะเรียนล่าง ข้างบนข้างล่างคือข้างบนศาลาการประเรียน
กับข้างล่างสาราการประเรียนสารวัฒน์นั่นแหละที่เราเรียกกัน
ภาษาเราง่ายง่ายนะคะทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด

ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าคุณสองคนคือสองในสี่ที่ถูกกล่าวหา

อีกสองคนนี่อายุมากกว่าคุณจีรวัตรกับคุณวิชิตไหมคะ?

คุณสองคนมาทำค่ายนี้เอาหมายถึงค่ายที่อยู่ที่วัดนี้เนี่ยนานแค่ไหนล่ะคะ

มาสองปีแล้วครับปีนี้เป็นปีที่สองครับผม

เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าดูจากเอกสารของทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยคือมีเอกสารตราคุดตามปกตินะคะคุณผู้ชมว่าใครรับผิดชอบอะไรบ้างแล้วก็ค่ายที่ว่านี้เนี่ยจัดที่วัดดงน้อยที่ว่านี้เนี่ยนะคะคือค่ายที่เกิดเหตุคือเป็นค่ายของรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง

รอบแรกครับผม วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง

ร้อยสามสิบสอง สองรุ่นรวมกัน สองคนที่ว่าสามีภรรยาที่ว่านี้ เออ คือเวลาคนมาค่ายเนี่ยมาได้รอบเดียวป่ะคะหรือเราเคยเจอมาสองรอบ
เคยเจอสองรอบส่วนมากสองรอบก็มีครับบางรอบก็มีครับ
เรียนต้องถามคุณจิรวัตรเพราะคุณจิรวัตรทำมาสองปี

สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขามาปีที่แล้วมาไหม?

เคยเห็นหน้าเห็นตาหรือรู้จักกันอะไรกันในแวดวง
ไม่รู้จักเลยครับ เพราะอยู่ต่างอำเภอกันครับผมไม่รู้จัก

คนลบบุรีทีนี้สองคนนี้ที่มาเนี่ยคือเขาอยู่รุ่นหนึ่งหรือรุ่นสอง
รุ่นหนึ่งครับผมก็คืออันนี้คือผู้ใหญ่เขาไปจับมา

ใช่ครับผมไปจับมาตั้งแต่วันวันที่สิบเอ็ดแล้วครับ ตอนตอนเย็นแล้วครับที่เอามาส่งตอนเย็นอืม
ค่ายนี้คุณวิชิตคือค่ายนี้คนที่จะเข้ามาได้คือเขาเขาเป็นใครคะคนที่จะเข้ามาค่ายนี้ได้
ก็คือต้องเป็นผู้ที่เสพยาเสพติด ที่เวลานำไปไปตรวจปัสสาวะเจออะไรอย่างเงี้ยครับส่งเข้ามา
คนที่ถูกคัดเข้ามาเนี่ยคือเป็นคนที่มีคดียาเสพติดหรือเปล่าคะ อ่าถ้าถ้า
มีครับผมมีถ้าเราเจอเขายังติดพวกคดีอะไรอยู่เราก็อาจจะแยกไปเพราะว่า ค่ายนี้ จะรับเฉพาะคนที่เสพยาเฉยครับผม

อันนี้คือเรียนพูดถูกไหมว่าค่ายนี้เนี่ยสำหรับคนที่เสพ

เพราะไม่ใช่พวกคุณแล้วใช่ไหมคะก็ต้องไปตามตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่ตามขั้นตอน ครับ
ส่วนใหญ่ไปคัดกรองมาด้วยวิธีไหนคะ

บางคนก็ยอมรับเลยครับก็เป็นที่ตรวจปัสสาวะที่ทาง

ด่านตำรวจด้วยแล้วก็พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านตั้งด่านตามหมู่บ้านของตำบลตัวเองครับผม

โดยที่คนที่มาเนี่ยคือเขามีเงื่อนไขอะไรไหมคะว่าเขามาพอออกไปแล้วเขาจะมีไหม
หรือถ้าเขาไม่มาเขาจะมีไหมคะมันมีเงื่อนไขไหมคะ
อ๋อก็อ่าทางนี้ต้องต้องเป็นทางของของของศูนย์ที่เขาทำอ่า
ถ้าใครไม่มาก็อาจจะดำเนินคดีอย่างอื่นไปครับผมถ้าไม่มา
ค่ายนี้นี่เดี๋ยวนะคะคือสามีภรรยาเนี่ยถ้าตามข่าวเนี่ยสามีนะมาแต่ภรรยาน่ะติดรถมา

ไม่กำหนดอ่าไม่ไม่เกินไม่เกินห้าสิบ
เพราะเรากลัวจะแบบออกกำลังกายอะไรไม่ไหวครับผม
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยตามข่าวเนี่ยรุนแรงมากนะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าคือจริงๆผู้หญิงเขาไม่ได้เข้าค่าย เขามากับสามีใช่ไหมคะแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงข้ามคืนใช่ไหมช่วงที่เขานั่งรอสามีเขาอยู่ เอาอย่างนี้คือข่าวที่เล่ามาเนี่ยมันต่าง ใช่ครับผม ใช่ครับ

คุณสองคนยังไงบ้างใครจะเล่าก่อนคะ
เวลานำมาเนี่ยนำสามีมาแล้วภรรยาเดินตามมาหรือคุณพาเขามาเป็นคู่คะเพราะจริงมันไม่ใช่ค่ายผู้หญิงนี่ ผมผมไม่เห็นเขาคือ
อยู่กับพวกนั่นเพราะว่าเราต้องเช็คเขาด้วย
ก็ตอนประมาณทุ่มครึ่ง
ก็ครูผู้ปกครองก็จะเรียกพวก
ผู้บังคับบัตรมารวมกันที่ลานลมพล
เพื่อจะเช็คยอดและนำขึ้นลงนอนตอนสองทุ่ม
พอถึงเวลาสองทุ่มครูปกครองก็ให้เด็ก
ที่มาเข้าค่ายขึ้นไปลงนอนทั้งหมด
แล้วจะมีผู้ป่วยเราก็จะแยก
จะแยกให้นอนข้างล่างว่าเราต้องคอยดูแลผู้ป่วยด้วย

หลังจากนั้นพอเด็กขึ้นไปทั้งหมด
เราก็ได้นำไปหานายทงชัยที่นั่งอยู่
ตรงหลังเสาทงกับภรรยา ว่าให้ขึ้นไปนอนข้างบน
แต่นายทงชัยไม่ยอมขึ้นไป

พามานั่งที่จุดที่พวกครูอยู่เวรทั้งหมด
คนกับผู้เข้าค่ายบำบัดอีกหกคน

ครับผม ทำไมคุณจำตัวเลขได้ขนาดนี้อะ

ครูฝึกทั้งหมดยี่สิบสี่คนจะต้องอยู่รวมกันทั้งหมด

กลัวเด็ก ใช่ครับเปิดค่าย กลัวเด็กแบบเสพยา เปิดค่าย ค่ะ

เพราะฉะนั้นคือในค่ายวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตามกำหนด
คือครูจะมี ยี่สิบสี่ คน

ตอนที่สามีเขามากับภรรยา
ซึ่งภรรยาเขาตามมานะคะคนที่พาเขามาคือใครคะ
ทั้งสองท่านนี้ อันนั้นอันนั้นผมไม่ทราบครับผมว่าใครพามา
แต่ทีนี้พอมาถึงแล้วเนี่ย

คนที่ไม่ขึ้นคนที่ไม่ขึ้นก็คือตัวผู้ชาย

ระหว่างนั้นเนี่ยแล้วทางครูพี่เลี้ยงจะจัดการกับตัวภรรยายังไงคะ

ภรรยาได้เอ่ยมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมารับ

มานั่งที่ครูนั่งเข้าเวร

แล้วก็ครูผู้บังคับบัตรอีกหกคน

พักหนึ่งครูภัยศาลก็คือครูพี่เลี้ยง

จึงถามนายทงชัยว่าเอ้าทำไมไม่ขึ้นไปนอนรวมกับเขา ค่ะ

ครูผู้ปกครองก็เลยจึงถามนายชัยว่า
ให้ขึ้นไปนอนบนหอละครั้งได้ไหม

ครูภัยศาลก็เลยเอาผ้าออกออกจากคอ

ใช่เพราะเด็กทุกคนจะต้องแบ่งสี
ทีนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับมาคือครูอยู่พร้อมกัน๒๔คน

หกคนที่เป็นคนในค่ายเนี่ยหกคนนี้คือ

จะเป็นชั่วโมงหนึ่งจะเปลี่ยนหกคน
ชั่วโมงจะเปลี่ยนหกคนเป็นสีแดงกับสีเขียว

คือตามระบบ ธรรมดา ทีนี้ เรียนขอย้อนกลับมาจุดที่บอกให้ขึ้นไปนอนชั้นบนแล้วไม่ขึ้น กลัวโดนทำร้าย แล้วก็บอกว่าไม่งั้นไม่งั้นเขาจะผูกคอตายเหรอ อะกลับมาก่อนตอนที่เขาบอกว่าเขาไม่ขึ้นไปนอนข้างบนกลัวโดนทำร้ายเพราะอะไรคะได้ถามไถ่กันไหม ตามระบบครับผมต้องเอาเด็กเข้าเวร ครับใช่กลัวโดนทำร้ายอ่าถ้าขึ้นไปนอนข้างบนขอผูกคอตายดีกว่า เขาได้ได้ อ้างอ้างใช้คำว่าอ้างดีกว่าเขา ใช้ อะ

เขาอ้างตัวเป็นสายตำรวจอันนี้ตามข่าวที่พาดหัวกันอะ ครับเขาก็ได้อ้างว่า ได้ทำงานให้หน่วยงานกับหน่วยงานหนึ่ง
เขากลัวโดนทำร้ายอะไรอย่างนี้ครับ แล้วเขาก็ไม่อยากขึ้นไปอะไรอย่างนี้ครับเขาก็ไม่ยอมขึ้น ค่ะ
ที่ที่กลัวว่าโดนทำร้ายโทษนะคะถ้าที่ฉันสรุปผิดคุณบอกนะ
คือที่กลัวโดนทำร้ายเพราะว่าเขาอ้างตัวว่าเป็นสายตำรวจ
คือสายตำรวจพวกคดียาใช่ไหมถ้าตามข่าวนะเอาตามข่าว

กลัวโจทย์ขึ้นถ้าให้ขึ้นไปผูกคอตายดีกว่า ทีนี้ ผูกคอตายดีกว่า
ให้นอน หอระคังหอระคัง หอระคัง อันนี้คือถามเขาว่านอนหอระคังได้ไหม
เขาบอกว่าได้เราจึงให้ขึ้นไปนอน แล้วตามปกติเนี่ยตามปกติในค่ายเนี่ย
จะมีใครต้องแบ่งไปนอนที่หอระคังไหมคะ อ๋อไม่มีครับผมไม่มีครับอ่า
เวรจะไม่มีใครหลับไม่มีใครนอนก็เพราะว่าจะต้องอยู่ข้างล่างทั้งหมด
จะไม่มีครูพี่เลี้ยงบางส่วนคนที่เข้าเวรขึ้นไปนอนหอระคังจะไม่มีใครนอนบนหอระคัง ไม่มีครับ
โดยปกติไม่มีเลย ทีนี้แปลว่าตอนที่บอกนอนบนหอระฆังได้ไหม ไม่มีเลยครับ
แล้วเขาบอกได้เนี่ยแปลว่าถ้าเขาขึ้นไปเขานอนคนเดียวเหรอคะ นอนคนเดียวครับ
เขาก็ขึ้นไปครับขึ้นไปนอนก็นอนเลยครับนอนเลย
อ่า เอาเดี๋ยวแล้วตอนที่จังหวะที่เขาขึ้นไปนอนแล้ว ขึ้นไปนอนเลย
ภรรยาเขาอะ ก็นั่งนั่งอยู่ที่เดิมที่ธง ใช่นั่งอยู่ตรงด้านหลัง
ที่หลังเสาธง อ้าวแล้ว ก็ยังไม่มีใครมารับภรรยาเขา ไม่มีครับ
ไม่มีเขาก็นั่งรออยู่ตรงนั้นเขานั่งเล่นโทรศัพท์อะไรไปเฉย
เขาไม่ห่วงเหรอคะว่าเดี๋ยวผมรอมีคนมารับภรรยาก่อนมีไหมมี
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งภรรยาทั้งภรรยาทั้งนายทงชัยก็ไม่พูดอะไร
ตอนที่ผมพามาพาเดินออกจากหอระคังเดินออกจาก เสาทง
เสาทงเพื่อจะมานั่งตรงนี้ไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยครับ ถ้าดูจากรูปขออนุญาตดูได้ไหมคะ
ได้ครับ อ่าถ้าเล่าตามรูปนี้เนี่ยนะคะ คือ สาราการประเรียนคือตรงนี้ป่ะคะ
หลังนี้ไหม ไม่ใช่ อะ นี่นะ ไม่ ที่เป็นเงา ไม่ใช่เนี่ย ตรงซ้ายมือนี่ครับตรง ตรงนี้ ที่เป็นเงา
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหอระคัง ตรงนี้เป็นครูที่นั่งทั้งหมด ยี่สิบสี่ นาย
แล้วก็ตรงนี้เป็น ผู้เข้าค่ายบำบัดหกคนที่นั่งเข้าเวร อ่าอันนี้คือลานวัดนะคะ
คุณผู้ชมและที่เห็นเนี่ยคือหอระคังที่ผู้ชายเนี่ยขึ้นตัวสามีขึ้นไปนอน
คนเดียว แล้วจังหวะก่อนที่จะขึ้นไปตรงนี้เนี่ยก็คือนั่งกันอยู่ตรงนี้ คนเดียวครับ
ตรงตรงลาน ตรงลาน และที่คุณผู้ชมเห็นขอบด้านนี้เนี่ยคือศาลาการประเรียน ตรงลานครับศาลาการประเรียน
ที่มีคนนอนอยู่ชั้นบนชุดหนึ่งรุ่นหนึ่งแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนอน
นอนข้างบนหมดเลยครับทั้งหมดข้างล่างนี่จะเป็นไม่มีที่นอน อ๋อแปลว่าข้างบนนี่สองร้อยคน
รวมหมดเลยครับเพราะเราให้รวมหมดเลยจะลงทางเดียวครับผมตรงนั้นทางเดียว
ในระหว่างที่สามีขึ้นไปนอนบนนี้เสร็จแล้วปุ๊บภรรยาก็ยังนั่งอยู่แถวนี้
ไม่ใช่ภรรยานั่งอยู่ที่นี่ครับ หลังเสาธงไม่ได้มานั่งตัวนี้ครับนี่ครับ
มันมันอยู่เหลี่ยมไหนถ้า ถ้าเอา ภาพนี้เป็นหลัก อ่า ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ครับ
อ่า เฉียงมาตรงใช่ผมตรง นี้ครับ อ๋อ ขยับมา อ่าอยู่ตรงด้านหน้ากองอำนวยการครับ
อ่าก็คือจะอยู่ตรงลานใช่ไหมเสาทงต้องอยู่ตรงกลางแจ้ง
ใช่ใช่ครับ ทีนี้ก็จะอยู่แถวนี้ อะเราเรื่องยังไงต่อ ใช่
แล้วคือแล้วยังไง ก็นายทงชัยก็ขึ้นไปนอนนอนอยู่ข้างบนเลย
อ่าแล้วก็แต่โดยดี ไม่พูดไม่อะไร ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยนะคะ ครับผม
บอกว่าภรรยาเขาถูกพามาที่อาคารหลังนี้ถูกไหม ที่ศาลา ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายรุมข่มขืนก็คือที่นี่ ครับผม
แล้วเรื่องจริงเอาในมุมของคุณสองคนเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่เขาขึ้นไปนอนบนหอระคัง ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่ไม่มีเหตุการณ์อะไร
ไม่มีใครไปไหนเพราะว่าเราอยู่เวรกันทั้งหมด ใช่เพราะเรานั่งกันอยู่แต่ตรงนี้
คอยดูเด็กลงเด็กขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ เพราะจะมีเด็กที่นอนอยู่บนลงมาเข้าห้องน้ำตลอด
คนที่เข้าห้องน้ำก็เราจะให้เวรเดินตามไปด้วย อืมต้องมีคนประกบ
ใช่ครับผม ใช่ครับ เราเราต้องคอยดูเพราะเป็นวันแรก บางคนอาจจะไม่อยากอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีนี้ ตกลงผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะถ้าตอนที่รอว่าจะมีคนมารับอยู่เนี่ยนะ
รออยู่นานแค่ไหนที่ตัวของผู้หญิงลุกออกจากจุดเดิม นั่งตรงนั้นตลอดแหละครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งอยู่อย่างนั้นครับผม ไปเข้าห้องน้ำไหม
ผมผมไม่เห็นนะครับ ว่าเข้าไม่ เข้าผมไม่เห็นนะครับ แต่ผมก็ ไม่เห็นมีเดิน ไม่เห็นมี เดิน
เดินผ่านพวกผมที่เข้าเวรกันนะ เดี๋ยวแล้วเรื่องมันมาสู่จุดที่
ตัวภรรยาถูกพาไปข่มขืนยังไง อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน ผมก็งงงเหมือนกัน
ไม่ทราบ อ่า คิดว่าขึ้นไปแล้วเขาหลับไหมคะ?
ก็คือเขานอนเขาเขา เขาไม่ได้ลุกอะไรมาเลยคือมีสักพักมีมีแต่เขาลงมาเข้าห้องน้ำ
ใช่ ตอนเขาลงเข้าห้องน้ำกี่ครั้ง ครั้งเดียวครับครั้งเดียว
นานไหมหลังจากที่ขึ้นไปรอบแรก ทิ้งเวลานานไหม ประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณนั้น
ซึ่งตอนครึ่งชั่วโมงที่เขาลงมาเข้าน้ำเขาเห็นภรรยาเขาไหมคะ
อันนี้ผมเขาเดินไปเข้าห้องน้ำก็คือออกไปด้านหลัง แล้วผมไม่แต่เขาเห็นภรรยาเขาไหม
อันนั้นผมไม่ทราบแล้วเขาก็ขึ้นมานอนเหมือนเดิมที่เดิม ยังอยู่ครับผม ภรรยาเขายังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับผมภรรยาเขาเขาเขาเขาอยู่ข้างหลัง แต่ไม่ทราบว่าไปตอนไหน อืม
แล้วเขาก็เดินขึ้นมาเข้าที่นอนเหมือนเดิมคือหอละครั้งแต่เขาไม่นอน
เขาเดินวนไปวนมาพูดพร่ำอะไรผมไม่รู้ เดี๋ยวนะคือทั้งหมดนี้เนี่ยคือคุณ
เอาอย่างนี้ใครเป็นคนที่เห็นภรรยาเขาตลอดเวลาว่าอยู่ตรงไหน
ขยับไปตรงไหนลุกออกไปตรงไหนใครใครเป็นคนเห็น
ใครใครเป็นคนเฝ้า ไม่มีไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีใครเฝ้า
เพราะว่าเราไป อยู่เวรนั่งอยู่เวรกัน กันหมด ใช่ ตรงนั้นทั้งหมด ไม่มีใครเฝ้า
สว่างแค่ไหน สว่างมากเลยครับเหมือนเหมือนกลางวันเหมือนเช้าเลยครับ
มันเป็นไฟสปอตไลท์เหรอคะ ยิงลงมาที่ลาน ใช่ครับผมส ปอตไลท์ครับใช่ เป็นไฟสปอตไลท์
ครับผมยิงมาที่ลาน แล้วขอบขอบตึกขอบขอบตึกจะไปเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ย
สว่างเหรอ สว่างหมดสว่างหมดเลยครับ เพราะว่าเราติดเราติดหลอดไฟด้วย
เราติดหลอดไฟไว้ด้วย ห้องน้ำอยู่ไกลจากตรงลานไหมคะ ไม่ไกลนะ
ไม่ไม่ไกลครับ เนี่ยพอพอพอพอเดินไปหลังแล้วเลี้ยวซ้ายหน่อยก็ถึงแล้วครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ดูมีความเล่าคล่องแคล่วมาก
คล่องแคล่ว มากแต่คือเรา คือเราไม่ได้นอนเลยครับก็คือเราเพราะผมเป็นรองหัวหน้าหมวด
ทุกชั่วโมงครับผม ค่ะคือที่บอกว่าเล่าคล่องแคล่วมากคือก็มีเนื้อเรื่องของตัวเอง
แต่คำถามก็คือว่าแล้วไปเกิดเหตุเอาตอนไหนนะคะคุณผู้ชม
แล้วไปเกิดเหตุตอนไหนเพราะว่าข้อเก่าหาเนี่ยหนักมากนะคะ
และที่สำคัญนี่คือสองในสี่ค่ะ
นี่คือสองในสี่ที่ถูกชี้ตัวแล้วสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเป็นตามข่าวเนี่ยสามีเนี่ยถูกทำร้าย
รุมทำร้ายแล้วก็ภรรยาเนี่ยถูกรุมข่มขืนนะคะ
แล้วก็มันมีแรงกดดันมากทำให้เขาเหมือนกับไม่ไหวแล้วกับชีวิตนี้นะ
ทีนี้จุดที่เอาอย่างนี้
ตอนเขาขึ้นไปหอระคังคุณได้แตะเนื้อต้องตัวอะไรเขาหลังจากนั้นอีกไหม

ตอนเขาลงมามีใครเดินเข้าไปคุยกับเขาไหมคะ

สภาพของ ตัวสามีเนี่ยนะคะ

มี เมายาเสพติดไหมหรือว่ามีเมาเหล้าไหม
ร่ำเพ้ออะไรของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับบนหอระคัง

พูดไปเรื่อยครับพูดพร่ำเพ้ออึมคึมกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยตอน

เพราะเราดูอยู่ไงตอนที่เขาอยู่บนหอบนหอระคัง

ไม่ครับผมก็นั่งทั้งคืนวันนั้น
ทีนี้จุดจุดที่สามีตามข่าวจุดที่สามีโดนทำร้ายเนี่ยตรงไหน

หลังจากไปห้องน้ำมาขึ้นมาได้มาหอละครัง
ครูผู้ปกครองก็เลยเรียกให้นายทงชัยลงมา
ลงมาข้างล่างเพื่อจะให้ขึ้นไปนอนข้างบน
เพราะว่าเห็นว่ามันดึกแล้ว
ก็ข้างบนคงหลับกันสนิทแล้ว
แต่นายทงชัยก็ไม่ยอมไป
ก็เลยให้ผู้เข้าค่ายบำบัดหกคน

ขึ้นไปนอน ข้างบน นายทงชัยก็ขัดขืน ขึ้นไป บนโรงนอน

เนี่ยครับ บันได ครับผม อ๋อเดี๋ยวอันนี้คือเออแล้วทำไมทำไมทำไมถึงต้องเปลี่ยนเขาล่ะในเมื่อตอนแรกอนุญาตให้เขานอนบนหอระฆังแล้วนี่ ก็คือตอนนั้นที่เขาไอ้นี่เขาเดินไปเดินมาแล้วพูดกับตัวเอง
ก็กลัวจะแบบจะโดดลงมาอะไรอย่างนี้คิดสั้นอะไรอย่างนี้
ค่ะทีนี้ก็เลยให้เอาตัวจากหอระฆังเขาเดินลงมาเองหรือเราไปลากเขาลงมา เรียก ไม่ได้ลากใช่ไหม เดินเดินลง ใช่เรียกลงมา เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปก็เดินลงมาคนเดียวธรรมดาปกติมาก เดินลงมา ไม่ได้ลากเลย เดินปกติ แล้วอันนี้

เป็นเด็กเด็กทั้งหมดเลยครับหกคน ที่เข้าค่าย เด็กที่เป็น เข้าค่ายหกคน อะเด็กที่มาในค่ายเหมือนกัน ที่เรียก ครับผมใช่

เขาก็สะบัดก็โดนเด็กนะครับ
ก็ช่วยกันจนขึ้นไปได้ดีครับผม

ผมก็เลยให้เด็กอยู่ข้างบนสามคนเพื่อดู
เพื่อดูพฤติกรรมของเขาว่าจะต้องทำอะไรอีก

จุดไหนที่ทางตัวสามีเขาอ้างว่าเขาเห็นภรรยา
ถูกกระทำอยู่

เขาอยู่บนหอระคังมันมันมันเป็นเป็นไม่ได้
เขาจะว่าจะมองเห็น อะไรเปล่า ขอดูสภาพใต้ถุนหน่อยได้ไหมคะ

อะ นี่ครับ นี่ครับผม

แล้วถ้ามองจากหอระคังมาจะเห็นมุมไหนของ

มันจะเป็นกระจกแล้วมีพวกต้นไม้นะครับ

จากมองจากหอระคังลงมาไม่เห็นเหรอ?

นี่เปล่า นี่แหละครับ

อันนี้คือมุมเดียวที่ถ้ามองจากหอระคัง

อันนี้คือหน้าต่างใช่ไหมคะ หน้าต่าง ครับตรงนี้มันเป็นห้อง

พวกของของวัดของเขาพวกอะไรนั่นแหละครับ

แต่ปิดแต่ปิดและอันนี้ที่เลี้ยวไปคือเป็นห้องน้ำใช่ไหม
ใช่เลี้ยวซ้ายห้องน้ำ อ่าทีนี้ในอะแล้ว

ที่อัธนาสงฆ์ก็คืออยู่ตรงมุมนี้

ทีนี้เสียงเสียง
ถ้าสมมุติมีคนร้องจากตรงใต้ถุนวัดเนี่ย

ได้ยินครับถ้าร้องเพราะว่าคน
ก็จะมีผู้ป่วยนอนอยู่ด้วย
ก็คือพวกผู้ที่มาเข้าค่ายบำบัด
ก็คือผู้ป่วยคืนนั้นคืนนั้นครับผม

ถุนสารามีใครอยู่คะ?
มีครับผม มีผู้ป่วยนอนอยู่

คนคนเดียว คนเดียวครับและส่วนข้างหน้ากองอำนวยการ

นี่คือข้างในใช่ไหมคะ นี่ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม

ตอนตอนคืนนั้นเนี่ยก็มีเก้าอี้อยู่อย่างนี้เหรอคะ

แล้วแล้วที่บอกว่ามีผู้ ป่วย ที่บอก มีผู้ป่วยนี่ครับนี่เป็นกองอำนวยการผู้ป่วยก็จะน้อย
นอนตรงนี้นอนข้างในครับตรงข้ามกันก็จะเป็น

คือตรงนี้ข้างบนอาสนะ บนอาสนะ

เพราะว่ามันมีครูอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นอะไรก็ให้บอกครูได้

ตรงนี้เป็นกระจกคือครูมองเข้ามาจะเห็น ใช่ครับผมจะเห็น
เขาเรียกครูจะได้ยิน คือจะเป็นแบบนี้ ใช่ครับผม
ครับผม อันนี้คือสภาพภายใน

ผู้ป่วย ก็เห็นหมดแหละครับ

เห็นว่าเขาเส้นใหญ่เป็นสายตำรวจ

จะเจ็บจะ ปวดรอบ จะเจ็บตัวก็คงจะเป็นบันไดแหละครับ

มันจะเป็นที่ปิด ปกติเขาจะปิดอะ ครับผมเป็นที่ปิด
เอาอย่างนี้เท่าที่ข่าวมันออกมาเนี่ยนะคะคือเขา

คุณคุยกันยังไงในส่วนของของอาสาของครูพี่เลี้ยง

ใช่ แจ้งความขึ้นมาก็คือข้อเท็จจริงก็อยากจะแบบ

ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเรื่องข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
และที่สำคัญคือขั้นตอนการแจ้งความ
ก็แน่นอนไปถึงการชี้ตัว

บรรยากาศบรรยากาศตอนที่ไปชี้ตัวเนี่ยเป็นยังไงคะ

ก็ยังคุยกันเล่นคุยเล่นคุย
เล่นเลยยังหัวเราะอะไรกันเลยครับ
ใครใครคุยเล่นกับใครคะ พวกครูเนี่ยครับ ว่า พวกผมอะ คุยเล่นกันยังไง
ว่าเขามาชี้ตัวรถตำรวจอะไรมาอะไรอย่างนี้นะครับ
นี่ใช่ไหมนี่คือบรรยากาศ ใช่ใช่แต่ผมยังยังยิ้มเลยที่ ครับผมนี่บรรยากาศ นี่คุณ
ใช่ที่โดนชี้ครับผมก็ยังงงอยู่ว่าอ้าวเป็นผมได้ไงอะไรอย่างนี้
ชิตคุณใจดีสู้เสือหรือเปล่า โอ้ยไม่ใช่แล้วครับ

ไม่เผื่อใจเตรียมใจอะไรไว้เหรอคะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผมจะต้องเตรียมเตรียมใจไว้เพื่ออะไรครับ

ใช่ครับผมอันนั้นคือเนี่ยครับเวลาเขาจะชี้ตัวเนี่ยเขายังมองแฟนเขาเลยนะครับ
เหมือนเขาแบบว่าไม่แบบไม่มั่นใจครับแฟนเขา
คือพวกผมก็จะล้อกันว่าคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า

พอล้อว่าคนนี้เขาก็ชี้เลยอะไรอย่างนี้
ว่าใช่หรือไม่ใช่อะไร ใช่ครับผมต้องถามตลอดครับ คือจะต้องหันไปถามตลอด เดี๋ยวพี่คอยสั่ง
เกตดูแล้วกันเขาจะหันไปถามอยู่
เดินไปข้างล่างก็คือ คนพูด นี่เสียง หัวเราะใครใครใครหัวเราะใครคะ ก็พวกพวกครู ก็พวกพวกครูเนี่ยแหละที่มายืน
คนครับผมวันนั้นมายืนให้เขาชี้ตัว ก็คือก็ทุกคนก็คืองงไงครับ เอาตอนมานี่มาหมดเลยยี่สิบสี่ของคืนนั้นมาหมดเลยครับ

ใช่เนี่ยเห็นไหมคุณหมอมองแล้วก็เขาก็ชี้ตัว
คือมองว่าเออใช่คนนี้หรือเปล่าถามแฟนเขาใช่คนนี้หรือเปล่า
คือเสียงหัวเราะคือพวกคุณเล่นกันเหรอ
ผมใช่ครับ แต่รู้ใช่ไหมว่าจังหวะนั้นคือมาชี้ตัว
รู้ครับผมเพราะว่าตำรวจพามาก็คือเลยให้พวกเรามาทั้งหมดเลยยี่สิบสี่คน
เพื่อว่าจะให้เจ้าทุกข์ชี้ตัว
โดนไปสี่ ตอนนั้นเอางี้นะคะ โดนไปใช่
คือตอนจังหวะที่เห็นมีการล้อเล่นพูดคุยสนุกสนานกันเนี่ย
คือดูไม่เครียดเลยนะ แม้ว่าจะรู้ว่าเป็นจังหวะมาชี้ตัวครับ ผมไม่ เครียดแล้วครับ ไม่เครียดครับ
ใช่ แต่ทีนี้หลังจากชี้ไปแล้วเจอไปสี่คุณคือสองในสี่
คุยกันว่ายังไงคะ
เลยล้อกันว่าไอ้หื่นเนี่ยอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
ในวงแบบเล่นกันเฉยนะครับก็คือคุยแกล้งเล่นกันกับเพื่อนนะครับ
หัวหน้าทีมคุยไหมหรือว่าเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นของโครงการคุยถามคุณสองคนไหมคะว่าเฮ้ยเฮ้ยตกลงยังไง อ่า
ถามครับผมก็เลยบอกต่อไปไม่มีหรอกครับเหตุการณ์อย่างนี้ในวัดหรอกครับ
คือทุกคนเลยครับที่อยู่เขามั่นเขามั่นใจหมดในตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกันเพราะคืนนั้นอยู่ด้วยกันหมด
ขอนิดเดียว ก่อนพักก็คือว่าในคืนนั้นในช่วงจังหวะนั้นมีเด็กวัดมีเณรมีพระมี ท่านอื่นๆใด
เหนือจากพวกคุณไหมคะในวัดนั้นที่แบบมาอยู่ในบริเวณนั้นด้วย
มีครับก็มีพระแล้วก็แม่ชีก็อยู่ในนั้น แม่ชี แม่ชีก็พักอยู่ด้วยแม่ชี แม่ชี อ่า อยู่

แต่ว่าที่แบบมาเดินให้เห็นจะได้ยินถ้าเกิดอะไรขึ้นจะมองเห็นถ้าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าจะเสียงดังก็จะมี กุฏิเจ้าอาวาสอยู่ตรงนั้นเลยครับตรงหลังหอใกล้หอระฆังเลย
อยู่หลังหอระคังแค่หน่อยเดียว เนี่ยอยู่อยู่อยู่ข้างหลัง อยู่ อ่าตรง ตรงนี้ครับ เข้าไปด้าน
ตรงนี้ครับผมหน้าตรงนี้นะครับตรงตรงสีส้มข้างหลังนี่ครับ
ด้านในด้านในเข้าไปตรงนี้กุฏิเจ้าวาด

แล้วก็หลังข้างหลังตรงนี้ก็เป็นกุฏิกุฎแม่ชี

พัง คือคือ อ๋อ

คุณผู้ชม

แล้วไหมคะ

เข้าไว้ แล้วก็

วันที่สิบเอ็ดนะครับ เขาก็มาแจ้งว่าพบนายธงชัย อยู่ในบ้านหลังหนึ่งในชุมชนของผมนะครับ
ค่ะ นะฮะ ผมก็เขาก็ ให้ผมเนี่ยครับนำกำลังไปตรวจสอบให้หน่อยว่านายธงชัยเนี่ย
เคยมาถามหาซื้อยาบ้า ผมก็เลยไปนำกำลังไป
หาอ่าไปที่บ้านหลังดังกล่าว ก็ไปพบกับนายธงชัยนะครับ อ๋อค่ะ
ผมก็เข้าไปแจ้งกับนายทงชัยว่าผมเป็นใครเป็นผู้ใหญ่บ้านดูแลพื้นที่ตรงนี้
มีชาวบ้านมาแจ้งว่าคุณเกี่ยวข้องเรื่องยาเสพติดคุณเสพยา
ค่ะ อ่าผมขอตรวจปัสสาวะ นาย ธงชัยบอกว่า แล้วพบ สาร อ่า
ไม่ต้องตรวจหรอกครับผมเสพยามาครับเสพจริงไม่ต้องตรวจ
แล้วสุดท้ายได้ตรวจไหมคะ แล้วก็ไม่ได้ตรวจครับเขาก็ รับรับ
เขารับ บอกไม่ต้องตรวจครับผมรับลูกผู้ชายผมเสพยามาจริงครับ
ผู้ใหญ่เลยได้เป็นคนที่พาสามีภรรยาคู่นี้มาที่ค่ายที่วัดใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ผู้ใหญ่เอ่อตัวภรรยาเองก็ไม่ได้ตรวจสารเสพติดใช่ไหมคะ ไม่ได้ตรวจครับ
แต่ว่าก่อนที่ภรรยาจะจะตามสามีไปเนี่ยครับอ่า
ผมก็ได้แจ้งแจ้งกับภรรยาเขาว่าค่ายครั้งนี้จะไม่มีผู้หญิงอ่า
จะมีแต่ผู้ชายเราไม่ต้องไปนะฮะเราไม่ต้องไป
เราเสพยาเหรอเราจะไปนะครับเขาก็เขาก็มองแล้วพยักหน้า
ผมก็ถามบอก เสพยาเหรอเขาบอกเสพแล้วเขาก็วิ่งขึ้นรถไปกับสามีเขาล่ะครับผม
เอ่อวันวันนั้นผู้ใหญ่รู้ไหมคะว่าภรรยาที่ตามไปที่ค่ายเนี่ย
แล้วภรรยาคือตัวผู้หญิงเนี่ยนัดใครมารับคะเพราะว่าค่ายมันเป็นค่ายผู้ชายอะนะคะ
เขาบอกผู้ใหญ่ไหมคะ อ่าคือคนที่จะมารับเนี่ยนะครับ
ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าก่อนที่นายทงชัยเนี่ยจะไปจะไปค่ายกับ
กับทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอนะครับ คือเขาไม่ยินยอมไปกับผมครับ ค่ะ
อ่าเขาขัดขืนทุกอย่างก็คือว่าไม่ปฏิบัติตามที่จะไปค่ายนะครับ
ผมเสียเวลาไปตรงนั้นเป็นชั่วโมงครับ อืมผู้ผู้ใหญ่คะตอนที่ผู้ใหญ่มาส่งแล้วเนี่ยนะคะ
คือตัวภรรยาเองเขาต้องนั่งรออยู่ที่กลางลาน
เขาไม่สามารถเข้าไปในค่ายได้ตอนนั้นผู้ใหญ่พอมาส่งแล้ว
ผู้ใหญ่อยู่อีกนานไหมคะกว่าที่ผู้ใหญ่จะกลับนะคะ
อย่างนี้นะครับที่ค่ายนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ที่มีรั้วรวดหนามอะไรหรอกครับ
มันเป็นลานวัดเป็นสาราใหญ่ที่ที่เป็นที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
ค่ะ อ่ามีไฟสว่างโล่ง พอผมขับรถตามตามหลังรถที่นำนำตัวนายธงชัยกับภรรยาเนี่ยไป
พอไปถึงที่วัดผมก็ลงไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อศที่รับลงทะเบียนลงอะไรเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ ครับผม แล้วผมก็สอบถามนายทงชัยเนี่ยว่ากินข้าวหรือยัง นะฮะ
นายทงชัยบอกว่ายังไม่ได้กินผมก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าช่วยหาอะไรให้เขากินหน่อย
เพราะว่ากลัวคงจะไม่มีแล้ว เขาก็ไปหาบะหมี่สำเร็จรูปมาให้แล้วก็ ค่ะค่ะ
ถามภรรยาเขาว่าผมหมดหน้าที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปที่อำเภอ
อ่าคุณไปกับผมไหมผมถามภรรยาเขา ภรรยาบอกว่าอาจจะอยู่กับแฟน ค่ะ
บอกไม่ต้องอยู่เพราะว่าเขาไม่รับผู้หญิงถ้าอยู่ก็จะลำบาก
กลับไปกับผมแล้วก็ให้ญาติไปไปรับเดี๋ยวผมไปส่งที่อำเภอหรือที่โรงพักก็ได้
แต่เมื่อตอนก่อนที่ผมจะพาเขาไปค่ายนะครับนายทงชัยเขาโทรศัพท์ไปหา
ปลายสายที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งนะครับ เขาเขาจะขอให้ผมอ่า ค่ะ
ไม่ได้คือนายทงชัยเนี่ยจะขอให้ผมปล่อยตัวไม่เอาเข้าไป แล้วก็โทรไปหาที่ปลายสายนะครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร นะฮะเขาก็เอามาให้ผมคุยด้วย ค่ะ
ผมก็แจ้งเขาไปบอกว่า อ่าถ้านายทรงชัยเนี่ยเป็นผู้เสพ
ผมทำได้อย่างเดียวคือต้องนำเข้าค่ายบำบัด ถ้า คุณจะขอนายธงชัยขอให้ไป ค่ะ
แจ้งกับที่ที่ค่ายบำบัดว่าขอตัวกลับโดยจะให้ไปบำบัดวิธีการไหน
ก็ขอให้คุณไปที่โน่นผมไม่สามารถจะปล่อยได้ ก็ แล้วผมก็ไปส่งที่ที่ค่ายครับผม ค่ะ อ่าค่ะ ผู้ใหญ่คะดิฉันได้ประเด็นถึงที่มาของของของการมาค่ายนะคะ
แต่เนื่องจากเวลาเกือบหมดแล้วค่ะผู้ใหญ่เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าคดีนี้เนี่ย
น่าจะได้คุยกับผู้ใหญ่อีกนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ช่วงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ครับผม
ได้สั้นมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เหลือคือเขาผูกคอตายด้วย
คุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นกันไหมคะ ยังไง อยู่ครับผมอยู่ครับอ่าก็อ่าพี่
ตอนนำตัวขึ้นไปนอนแล้วลงมาข้างล่างทั้งหมด สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็เลยให้ครูประยงได้ขึ้นไปดู อ่า อ่าก็เลยถามถามอ่าที่เอ่อพวกที่อ่า
ที่อยู่เวรข้างบนถามว่านายทงชัยอยู่ไหน ก็เลยชี้ว่าให้ว่าอยู่ตรงนู้น
ครูประยงก็เลยเดินไปดูก็ไปพบนายทงชัยนอนแบบนอนปกติ
แต่ว่าเอาเชือกผูกคอกับพนักพิงเป็นไม้ที่เท้าแขน
ครูประยงก็เลยเรียกให้เวรให้มาบอกครูข้างล่างว่านายทงชัยผูกคอตาย
เดี๋ยวเชือกอะไร อ่าเป็นผ้าพันคอสีส้มของเขา เป็นผ้าพันคอ เป็นผ้าพันคอ
ที่แยกสีครับผมใช่ครับใช้ผ้าพันคอแล้วมีเชือกด้วยไหม?
ก็เป็นเชือก เชือก ป้าย ชื่อครับผม เชือกป้าย ชื่อ ใช่ครับ เชือก ที่ ป้ายป้ายชื่อ ใช่ เชือก เชือกป้าย ชื่อ
คำว่าผูกนี่คือผูก ก็เป็นแบบผูกแบบห้อยผูกธรรมดาแหละครับ
ผูกแต่หัวใช่ไหม หัวก็นอนอยู่ราบเหมือนคนนอนปกติแหละครับ แต่ว่าโยงอยู่กับเอ่อไอ อ่า
ครับผมก็นอนแบบนอนเป็นคนนอนปกติเลย ร้องครวญคลางอะไรไหม
ร้องก็นอนนิ่งเฉยธรรมดา อันนั้นคือสิ่งที่ที่ในข่าวเรียกว่าผูกคอตาย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม แล้วคุณไปทำยังไงคือคุณไปแก้ออกมา
ก็ผมไม่ได้จับก็มีเด็กที่อยู่ที่เรียกมาจากข้างล่างด้วย
แล้วข้างบนก็ไปช่วยกันเอาแกะผ้าออกแล้วก็อุ้มลงมาข้างล่างกัน
แล้วตอนระหว่างอุ้มลงมานี่มีดิ้นไหม ไม่มีครับ
นอนปกติเลย นอนปกติแล้วก็อุ้มมานอนอุ้มมานอนตรงที่ครูนั่งเข้าเวรทั้งหมด
ก็คือตรงลาน เดี๋ยวนี่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยใช่ ตรงลาน ใช่ครับ
คือเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าถ้าฟังทั้งสองท่านเนี่ย ไม่มี
คือเหมือนไม่มีอะไรเลยนะแต่อย่างที่บอกนะคะ
คือเมื่อมันเป็นคดีกันแล้วมันมีสองฝั่ง เรายินดีต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วย
แต่วันนี้ยังไงขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟัง ส่วนคดีว่าอย่างไร
ตำรวจน่าจะรู้ดีกว่าเราแล้วก็คงจะดำเนินไปนะคะแต่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่เอาภาพมาอธิบาย
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะไทยรัฐยังตามต่อนะคะ
เพราะคดีนี้พาดหัวมาตั้งแต่วันแรกเป็นคดีแบบสะพรึงมากนะคะ
แล้วก็น่าตกใจมากแต่ตอนนี้เนี่ยยังตามตัวสามีภรรยาไม่เจอ
เพราะต้องฟังจากตัวเขาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ